มาดูเรื่องของน้องกีต้าเด็กชายวัยสามขวบหน่อย
คือน้องไปเที่ยวงานวันแม่ไปกับคุณตาคุณยาย
แล้วก็ไปตกบึงน้ำจนน้องหมดสติค่ะ

ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องจะหัวใจเต้นแล้วแต่น้องยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการทำพิธีเรียกขวัญให้กลับคืนสู่ร่าง

นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นภาพเหตุการณ์
ตอนช่วยน้องกีต้าขึ้นมาจากบึงพลานชัยนะคะ
คือเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาวันแม่ที่ผ่านมา
น้องกีต้าไปเที่ยวงานวันแม่ไปกับคุณตาคุณยาย
แล้วก็เล่นอยู่ตรงบึงนี้ค่ะในตัวเมืองร้อยเอ็ด

พลเมืองดีเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันนำร่างน้องกีต้าขึ้นมา
น้องหมดสติน้องหยุดหายใจนะคะ
ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยน้องกีต้ายังไม่ลืมตาค่ะ
แม้ว่าหัวใจจะเต้นแล้วแต่ว่าสมองน้องเนี่ย
ถูกทำลายเพราะว่าน้องจมน้ำน้องก็เลยยังไม่มีอาการตอบสนองนะคะ
คุณตาของน้องกีต้าก็เล่าให้กับนักข่าวฟังค่ะ
แบบเศร้านะคะบอกว่าตอนนี้ทุกคนตั้งความหวัง
รอให้สมองน้องกีต้ากลับมาตอบสนองอีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอบอกว่าต่อให้หลานคุณตาฟื้นขึ้นมาเนี่ย
หลานตาอาจจะเป็นเจ้าชายนิทรานะ
แต่คุณตาบอกว่าทุกคนก็ยังอยากให้หลานฟื้นกลับมา
ตอนนี้หมดที่พึ่งแล้วคุณตาก็เลยไปพึ่งหนทางสุดท้าย
คือเอาความเชื่อตามพิธีกรรมของชาวอีสานมาใช้
ไม่ว่าจะเป็นการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
การทำพิธีกรรมช้อนขวัญหรือว่าเรียกขวัญ
แล้วก็ทำพิธีกรรมอื่นควบคู่ไปด้วย
คุณตาบอกว่าสิ่งที่หวังอย่างเดียวเลยเนี่ย
คืออยากให้หลานกีต้าฟื้นชีวิตกลับคืนมา
ไม่ว่าจะฟื้นมาในสภาพแบบไหน
คุณตาคุณยายก็พร้อมจะดูแลนะคะ